ระทึกเก๋งเสียหลักพลิกตกคลองล้อชี้ฟ้า
คุณผู้ชมถ้าเคยประสบอุบัติเหตุรถตกลงไปในน้ำ
จะเป็นห้วยหนองคลองบึงอะไรก็ตามแต่
ครั้งนั้นท่านมีประสบการณ์อย่างไรแต่สำหรับที่นครศรีธรรมราช
ผู้หญิงคนนี้ ตกลงไป หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่นี่เขาพลิกขึ้นมาแล้ว

เหตุการณ์ระทึกนี้บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
โอ้โห มีทั้งกู้ภัยมีทั้งพลเมืองดีเฮลโลกันลงไป
หลังจากเห็นรถคันนี้ตกลงไปในน้ำล้อชี้ฟ้า
ย้ำว่าหมดสติอยู่ในรถครับ
นี่แหละครับคนที่อยู่ข้างในคือนางรัฐดาจำปาทอง
อายุสามสิบแปดปีช่วยออกมาจากรถเก๋งสีขาว
เธอขับเสียหลักตกร่องกลางถนนสายนาพรุสี่แยกเบนจมะ
ไปอยู่ในคลองใต้สะพานวังรักนะครับ
รถนี่หงายท้องล้อชี้ฟ้าเหลือแต่ล้อโผล่พ้นน้ำขึ้นมาคนขับก็หมดสติอยู่ในรถทำยังไงกันล่ะพลเมืองดีนะครับช่วยกันพลิกรถนะครับกลับขึ้นมาตะแคงได้แล้ว
ช่วยพี่รัฐดาออกมาด้วยความทุลักทุเล
แต่ช่วยแบบคือตอนนั้นก็ใจไม่ค่อยดีครับคุณผู้ชมฮะ
คือพอดึงตัวขึ้นมาได้เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับ ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจ
ช่วยกันปั๊มหัวใจใหญ่เลยอยู่ริมฝั่ง
นิ่งเลยนะ เอานิ่งเลยฮะนิ่งเลยครับ
จากนั้นก็เอารถขึ้นเอาขึ้นรถกู้ภัย
นะครับแล้วก็ช่วยกันปั๊มหัวใจต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมดูวินาทีชีวิต
ระทึกจริง อาการยังสาหัสเธอไม่ได้สติ
ขณะนี้แพทย์ยังอยู่ระหว่างช่วยชีวิตเธอยื้อชีวิตเธอนะครับ
พี่รัฐดาขณะที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริง
มันเกิดขึ้นจากอะไรครับอุบัติเหตุในครั้งนี้
อย่างไรก็ตามขอให้พิรดาปลอดภัยก่อนนะฮะ